อาจารย์ครับผมถามประโยคแรกก่อนเลยการขึ้นเงินเดือนข้าราชการ เป็นสิ่งที่ควรจะปรับขึ้นไหมครับในช่วงเวลานี้
ก็ควรจะปรับขึ้นนะฮะ เนื่องจากไม่ได้ปรับมาเก้าปีละ ครับ
โดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับ
แต่ว่าข้าราชการระดับกลางระดับผู้ใหญ่เนี่ย ผมว่ายังยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องปรับตอนนี้นะครับ ครับ ครับ
คือหมายความว่าคนที่เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยตอนนี้ระดับชั้นเงินเดือนที่ต่ำสุด
สมมุติผมเป็นข้าราชการผมสอบเป็นข้าราชการเนี่ยเงินเดือนต่ำสุดที่จะได้มันอยู่ประมาณกี่พันนะฮะอาจารย์

แต่ถ้าผมจบต่ำกว่านั้นผมจบปวชยกตัวอย่างเช่นมันก็จะได้ระดับหลักพันเท่านั้นเอง
ก็จะลดลด ลงไปฮะ ลดตาม ลำดับลงไปตามวุฒิการศึกษา อืม
ครับครับนะครับทีนี้ในส่วนของการปรับขึ้นเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าการปรับขึ้นในส่วนของข้าราชการระดับสูง
อาจารย์เห็นว่า ยังไม่ ยังไม่น่าจะปรับในช่วงนี้ช่วยขยายความในประเด็นนี้หน่อยได้ไหมครับ
คือการปรับเงินเดือนข้าราชการเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ นะฮะเพราะมันเกี่ยวพันกับ งบประมาณแผ่นดินอืม
ที่มันจะต้องผูกพันเป็นงบประจำ ไปอย่างต่อเนื่องยาวนาน นะคือมันจะเป็นงบประจำของ ของเอ่อของประเทศอะ ครับ
ฉะนั้นเวลาพิจารณาดำเนินการเนี่ย มันต้องมี มาตรการหรือนโยบายอื่นควบคู่ไปด้วย

ทำเป็น เฟสเฟสนะฮะ ครับ
โดยเฟสแรกเนี่ยอาจจะปรับให้ข้าราชการชั้นผู้น้อยก่อน นะครับ อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่า ข้าราชการจำนวนหนึ่งก็อาจจะไม่ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ อืม
เงินเดือนที่ได้รับอยู่นะฮะ ครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีพนักงานราชการอีก
ที่เป็นลูกจ้าง ของระบบราชการซึ่งคนเหล่านี้ก็ไม่ได้มีสวัสดิการอะไรเท่าไหร่นะฮะ ลูกจ้างครับ ครับ
คือถ้าจะปรับเพิ่มให้ก็มีเหตุมีเหตุผลนะที่ที่ควรจะปรับให้นะฮะ
แล้วก็ในแง่ของงบประมาณเนี่ยก็คงพอจะจัดสรรได้นะฮะ ครับ
โดยที่ถ้าจะปรับ ข้าราชการ
ระดับกลางหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ย
ก็คงจะต้องเป็นระยะที่สอง นะ ซึ่ง การปรับตรงนั้นเนี่ยปรับทั้งระบบเนี่ย อืม
ควรจะเอาเรื่องของการปรับโครงสร้างและปฏิรูประบบราชการเนี่ยทำไปพร้อมกันเลยนะฮะ ครับ
คือถ้าเราปรับ เงินเดือนข้าราชการทั้งระบบเนี่ย
มีความจำเป็นที่จะต้องลดขนาดของ หน่วยราชการลงมาให้ ให้เล็กลงและมีประสิทธิภาพ ครับ
เราก็จะสามารถจ่ายค่าตอบแทนที่สูงได้นะ
ที่หลายประเทศทำเช่นสิงคโปร์ นะฮะหรือประเทศในยุโรปหลายประเทศนะฮะ ครับ
เราก็จะได้ระบบราชการที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพสูง
ในขณะเดียวกันเราก็หวังว่าค่าตอบแทนที่เหมาะสมที่ดีขึ้นเนี่ย
ก็น่าจะช่วยทำให้การทุจริต หรือการ ปฏิบัติหน้าที่ ไปใช้อำนาจในทางที่ไม่ชอบเนี่ยมันอาจจะลดลงได้ อืม
คือการที่เราไม่ไม่ปรับขึ้นให้ข้าราชการระดับสูงทันทีเนี่ย
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ ข้าราชการระดับสูงเนี่ยระดับอธิบดีระดับปลัดกระทรวงเนี่ยจะได้เงิน แปดหมื่นเก้าหมื่น บาท
ครับ ครับ อืม ซึ่งถือว่าน้อยนะ เมื่อเทียบกับเอกชนเนี่ย แต่ว่าเขาจะมีค่าตอบแทนอย่างอื่นไงฮะ ครับ
เป็นกรรมการในคณะกรรมการชุดต่างๆ ซึ่งก็จะได้เบี้ยประชุม
ให้ข้าราชการชั้นผู้น้อยก่อน นะถ้าถ้ามีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณปี หกเจ็ด
มันมีการพูดถึงมันเหมือนเป็นสองเรื่องที่ที่มันดูไม่รู้ว่าอันไหนมันต้องมาก่อนเหมือนไก่กับไข่เหมือนกัน
เวลาที่บอกว่าเฮ้ยจะไปปรับเงินเดือนข้าราชการทำไมเพราะว่าเวลาไปยกตัวอย่างไปใช้บริการนะครับหน่วยงานราชการอะไรต่างๆเนี่ย
พนักงานราชการก็หรือว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าข้าราชการต่างๆก็ไม่ได้ไม่ได้มีการทำงานอย่างเต็มที่
แต่ถ้าฟังที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าการเพิ่มค่าแรงก็เหมือนเป็นการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ
มันก็มีตั้งแต่ภาพใหญ่ แต่ว่าเสียงมันได้ยินไม่ชัดนะมันมีเสียงอะไรก้องๆไหมครับ อ่าเหรอฮะ
แต่ว่าแต่อาจารย์ได้ยินเสียงผมเอาเสียงผมคนเดียวเสียงพิธีกรเนี่ยชัดเจนดีใช่ไหมฮะ
ชัดเจนแต่ว่ามันจะมีเสียงเสียงเอ่อแวดล้อมอะที่ดังมากเลย อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวทางเดี๋ยวทางทีมงานเดี๋ยวแก้ไขลองเช็คในส่วนนี้ก่อนนะครับ

โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางทีมกำลังช่วยเช็คอยู่ครับมีเสียง ค่ะ
ทีนี้ มีเวลามีคนพูดถึงว่าการเพิ่มสวัสดิการโดยเฉพาะเรื่องของทั้งเงินเดือนและสวัสดิการต่าง
ให้กับคนที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบนะฮะเป็นลูกจ้างราชการอะไรต่างๆเนี่ย การการช่วยเหลือในส่วนนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าควรจะต้องทำในสเกลระดับไหนครับ ก็อย่างที่ผ
อกไปนะฮะก็คือเอ่อต้องมุ่งไปที่ข้าราชการชั้นผู้น้อยเพราะว่า ข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ย
รวมทั้งลูกจ้างชั่วคราวของระบบราชการเนี่ย บางส่วนเนี่ยได้ได้ค่าตอบแทนต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ ครับ
ครับครับแต่ว่า ในส่วนของยกตัวอย่างนะครับเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ย
ข้อมูลเท่าที่อาจารย์มีอาจารย์ทราบเนี่ยมันสามารถที่จะคือตอนนี้อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ในช่วงแรก
ประเทศไทยก็เข้าสู่ในช่วงของประชากรสูงวัยนะครับสังคมผู้สูงอายุ
มันสามารถมันยังสามารถอุ้ม หรือว่ายังสามารถให้กับข้าราชการในในระดับเดิมได้ไหม
หมายถึงว่าในปริมาณเงินจำนวนเงินในระดับเดิมเนี่ย เรายังไหวไหมฮะยกตัวอย่างกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ย
ก็ยังยังสามารถที่จะจ่ายได้อยู่ฮะ โดยโดยฐานะทางการคลังของประเทศนะฮะยังจ่ายได้อยู่ นะครับ ครับ อื มครับ
แต่ว่าไอ้ที่ ที่ถ้าเราจะมองภาพรวมเนี่ยอันนั้นก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคม ผู้สูงอายุ
แล้วมันจะเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบเนี่ย ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ
ซึ่งก็จะมี คนที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีเนี่ย
ประมาณหนึ่งในห้า นะซึ่งซึ่งตรงนั้นอะมันก็ จะ มีการใช้เงินในเรื่อง เอ่อ เอ่อ ชราภาพเนี่ยค่อนข้างมาก อืม
สวัสดิการชราภาพค่าใช้จ่ายทางด้านนี้นะมันจะสูง
ซึ่งถ้าเอาเฉพาะในส่วนของ เอ่อ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ย
ก็ยังพอจ่ายได้อยู่นะฮะ ครับ
แต่ว่าจ่ายได้ถึงปีไหนเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะฮะ อืม ครับ
ซึ่งมันอาจจะจำเป็นจะต้องมีการปฏิรูปครั้งใหญ่
แต่ว่าระบบประกันสังคมเนี่ย
กองทุนชราภาพเนี่ยมันจะเริ่มมี สถานะทางการเงินที่อ่อนแอลงอย่างชัดเจนเนี่ย
ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ก็คืออีกอีกหลายปีอะอีกประมาณสักสามสิบปี
แต่ว่ามันก็ต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนนี้แหละ ซึ่งตอนนี้เขาก็แก้ปัญหาอยู่ด้วยการ ขยายอายุ การรับ บำนาญจากกองทุนประกันสังคม เดิม ครับ ครับ
เดิมมันเป็นห้าสิบห้าใช่ไหมก็ขยายเป็นห้าสิบหก แล้วก็ตั้งเป้าไว้ที่หกสิบอันนี้คืออันนี้คือแรงงานในระบบประกันสังคมนะฮะ ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ในส่วนของข้าราชการเนี่ยมันก็ยืดอายุการเกษียณได้ ซึ่งก็ ก็ต้องมีการวางแผนให้ยืดอายุการเกษียณอืม
พอยืดอายุการเกษียณเนี่ยระยะเวลาในการรับบำนาญเนี่ยก็จะยืดออกไป
จำนวนของข้าราชการในประเทศที่มีตอนนี้ครับอาจารย์ครับเทียบกับภาระงานเนี่ย
สัดส่วนมันมีความ มีความเหมาะสมกันหรือไม่เหมาะสมกันยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ค่อยเหมาะสมนะ โดยเฉพาะข้าราชการกองทัพเนี่ยเห็นได้ชัดที่สุด
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนายพลมากที่สุดในโลกอะ ครับ
แล้วก็ในส่วนของข้าราชการในหลายกระทรวงทบวงกรมเนี่ย ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ ครับ
หมูมันต่างกันเยอะเลยก็คือว่าเรามีข้าราชการมาก เยอะมาก เมื่อเทียบกับญี่ปุ่น อืม
ซึ่งมันก็ถึงมาสู่ประเด็นที่ว่าเราจำเป็นต้องปรับโครงสร้างระบบราชการไง ก่อน อื
ก่อนที่เราจะเพิ่มเงินเดือนทั้งระบบ ถ้า จะเพิ่มเงินเดือนทั้งระบบเนี่ยต้อง ต้อง ต้องไปดูเรื่องการปรับโครงสร้างก่อนครับ
ว่าโครงสร้างแบบไหนที่มันขนาดแบบไหนที่มันเหมาะสมกับประเทศ
ครับ นะฮะแล้วแล้วตอนนี้มันก็ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนหรือองค์กรต่างๆเนี่ยเขาก็เป็น เป็นใช้ดิจิตอลมากขึ้นถูกไหมฮะ ครับ
รัฐบาลดิจิตอลอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้
ลดการใช้คนลงมาได้นะฮะ

เทียบกับภาระงานนั้นอาจจะดูเยอะเกินไป

บางกระทรวงอย่างเช่นเวลาเราพูดถึงบุคลากรครู

ในส่วนนี้ที่จริงเราก็ยังขาดแคลนอยู่ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ อืม
คือบางส่วนขาดบางส่วนเกินนะฮะ
แล้วในในหน่วยงานที่ ขาดเนี่ย
ในบางสาขาวิชาชีพก็เกิน
บางสาขาวิชาชีพก็ขาด

ครูที่สอนฟิสิกส์สอนคณิตศาสตร์
สอนการลงทุนเก่งๆ
ไม่ค่อยมี ถูกไหมฮะ อืมครับ
แต่ว่าอาจจะมีครูสอนภาษาไทยเยอะ
มีครูสอนพละเยอะ อืมถ้า

คือมันมันมันมันไออุปสงค์อุปทานมันไม่มันไม่ตอบสนองกัน นะฮะครับ ครับ ครับ อย่างนี้

อยากจะจูงใจให้คนมาเป็นครู
เพื่อผลิตบุคลากรให้กับประเทศนี้
งเนี่ย ผมสามารถพูดอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ ก็พูดได้ฮะแต่ที
นี้ถ้าสมมุติเราจะไปขึ้นเงินเดือนทั้งระบบเนี่ย มันจ่ายไม่
ไหวไงฮะ ฉะนั้นก็คือเราก็ต้องมีการ ปรับ สภาพการจ้าง อืม
หรือ ปรับโครงสร้างขององค์กร เสร็จแล้วก็เปิดให้มีการ ใช้ ครับ
ระบบการจ้างแบบสัญญาจ้างได้ ซึ่งการจ้างแบบสัญญาจ้างเนี่ย ครับ
เราก็ให้ค่าตอบแทนสูงๆไปเลย นะเพื่อให้จูงใจให้คนมีความ อืม
รู้ความสามารถเนี่ยเข้ามาทำงาน แต่ถ้าไม่สามารถทำได้ตาม ครับ
เป้าหมายเนี่ย ก็สามารถที่จะ หยุดการจ้างได้ คือคือมันจะมี ครับ
ความยืดหยุ่นมากกว่า นะฮะ แต่ว่าถ้ามันเป็นระบบ ระบบแบบที่อยู่ อื ม
เนี่ยก็คือว่าสมมุติรับเข้ามาแล้วเนี่ยมีคุณภาพหรือไม่
มีคุณภาพก็อยู่ไปจนเกษียณนะ ฉะนั้นระบบการศึกษาไทย ครับครับ
หนึ่งคนเนี่ยที่จะบอกว่าต้องใช้ทุนใช้ทุนเนี่ยเพราะว่าเงินมัน
มหาศาลเนาะเป็นหลักล้าน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด เพราะฉะนั้นการจะ
จะเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ให้มันสอดคล้องกับจำนวนผู้ป่วยที่มีในประเทศนี้
เงินในส่วนนี้ งบประมาณของประเทศไทยเนี่ยมันสามารถที่จะ ที่จะไปลงทุนในส่วนนี้ได้ไหมครับ
ยกตัวอย่างไป ลงทุนเพิ่มในสาธารณสุขเพื่อจะให้คนมาเรียนหมอมากขึ้นลง
มีบุคลากรทางการแพทย์มีพยาบาล อะไรต่างมากขึ้น
เพื่อให้เพื่อให้เพียงพอกับจำนวนผู้ป่วยที่สูงขึ้นเนี่ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีๆเราจะผลิตแพทย์ปั๊มออกมาได้ถูกไหม ครับ
เพราะว่าคนที่เรียนก็จะต้องมีความสามารถในการที่จะเรียนด้วย
แล้วต้องการประกอบวิชาชีพทางด้านนี้ด้วยถูกไหมฮะ ครับ
มันคือการผลิตคนมันไม่ได้เหมือนผลิตสินค้าเนี่ยฮะ ครับ
ถูกไหมฮะฉะนั้นมันมันเป็นกระบวนการที่ใช้เวลา
แล้วมันก็ต้องมีการวางแผนระยะยาว

เมื่อเราเห็นว่ามันไม่เพียงพอ แล้วมันมีความจำเป็น
ในการรักษาพยาบาลดูแลผู้ป่วยต่างชาติด้วย
ฉะนั้นความต้องการบุคลากรทางแพทย์มันก็ยิ่งยิ่งเพิ่มสูงขึ้นถูกไหมฮะ

ทีนี้พอเราจะเปิดเสรีบุคลากรทางการแพทย์ ภายใต้ข้อตกลงของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย
มันก็มีข้อกีดกันกันอยู่
นะเพราะว่าการเปิดเสรีแรงงานเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนเปิดเสรีเรื่องอื่น
ถูกไหมฮะ เพราะว่าคนที่ทำงานในประเทศนั้นๆเขาก็จะต้องปกป้องตลาดแรงงานของตัวเอง ครับ
ครับ อาจารย์ครับตอนนี้ในหลายประเทศเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนยกตัวอย่างที่ผมเคยได้ยินที่เยอรมันเนี
มีการขยายเวลาให้ ขยายช่วงเวลาอายุให้คนที่สูงอายุเนี่ยทำงาน
เพราะว่าตามหลักของประชากรศาสตร์นะคนอายุมากขึ้นจำนวนผู้สูงอายุมากขึ้น
อย่างที่อาจารย์บอกภายในปี สองพันเจ็ดสิบสอง เนี่ยเราจะมีคนอายุ หกสิบห้า ถึง หนึ่งในห้า ของประเทศ
คิดคร่าวๆคือสิบกว่าล้านคนถูกต้องไหมครับ

การขยายอายุอันนี้ผมพูดถึงทั้งในส่วนของราชการแล้วก็ในส่วนของเอกชนเองเนี่ย
อาจารย์คิดว่าประเทศไทยมีการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
แต่ว่าการแก้ปัญหาด้วยวิธีการแบบนี้เนี่ยมันไม่เพียงพอไงฮะ เพราะว่า ครับ
เพราะว่าปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากรเนี่ยของไทยเนี่ยมันเป็นปัญหาที่หนักมาก

แล้วก็มันก็หนักกว่าหลายประเทศในยุโรปทั้งญี่ปุ่น

เราเนี่ยเป็นระบบเศรษฐกิจที่มี รายได้ระดับปานกลาง
แต่ว่าเราแก่แล้วอะเหมือนคนเหมือนคนที่ แก่แต่ว่าคุณยังไม่รวยอะ อ่า

คือคุณไม่มีเงินออมไม่มีความพร้อมอะไรเงี้ย
ฉะนั้นคนคนแก่ของไทยในยุคต่อไปนี่จะลำบากมาก
ทีนี้มันวิธีอันหนึ่งที่มันจะแก้
แล้วมันก็จะแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานด้วย รวม ครับ
ทั้งอันนี้หมายถึงแรงงานในทุกระดับนะ รวมทั้งแรงงานทักษะสูงด้วย ครับ
คือเราก็ต้องเปิดให้มีการตั้งถิ่นฐาน เปิดให้มีการตั้งถิ่นฐาน แล้วก็เปิดให้มีคนเข้ามาเป็นสัญชาติไทย
แต่ว่าเราต้องคัดอะคือเราต้องคัดเลือก คือคัดคนที่พร้อมที่จะมาเป็นคนไทย ครับ
คือรักประเทศไทยพร้อมจะมาเป็นคนไทย แล้วก็มีความรู้ความสามารถ
เราก็รับเข้ามา ก็เหมือนเหมือนหลายประเทศตอนนี้เขาก็ประเกิดมาประกาศรับคนไปตั้งถิ่นฐานอยู่
อย่างแคนาดาอย่างสหรัฐนี่เขาก็ทำทุกปีถูกไหมฮะ แล้วเขาก็คัดเขาเลือก ครับครับ
เพราะว่า แคนาดาก็ทำทีนี้ของเราเนี่ยมันก็มันก็จะมีปัญหานี้อยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่าของเราเนี่ยมันก็ รับคนโดยโดย โดยสภาวะ ของ สิ่งที่มัน

มันมันมีสภาวะของการไหลเข้าของคนอยู่แล้ว โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแรงงานทักษะไม่สูงถูกไหมฮะ ครับ

คืออย่างชาวเมียนมาเนี่ยเขาก็หนีหนีภัยสงครามกลางเมืองเข้ามา
หนีความยากลำบากทางเศรษฐกิจเข้ามาถูกไหมฮะ
ก็เข้ามาอยู่ในไทยเนี่ยสามล้านกว่าคน

ล้านกว่าคนนี่คือตัวเลขที่ไม่เป็นทางการใช่ไหมฮะ

ที่เป็นทางการก็ประมาณล้านกว่าคน

คนเหล่านี้ก็มาเป็นมามามีส่วนสร้างระบบเศรษฐกิจไทยอะ
เขาก็มาทำงานเขาก็มาก็ไปดูตามกิจการต่าง
แล้วเดี๋ยวนี้ก็คนเมียนมาร์ทำเยอะแยะใช่ไหมฮะ

คือแรงงานเราไม่พออะตอนเนี้ยปัญหา คือเราเราไม่ใช่ ไม่ใช่ ประเทศที่มีปัญหาการว่างงาน อืม

เรามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานมากกว่า

เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องขึ้นค่าจ้างไง
อืมนะครับ
แต่ถ้าใช้แรงจูงใจในการให้ยกตัวอย่างให้สัญชาติไทยกับแรงงานที่เป็นแรงงานทักษะสูงเนี่ย
อาจจะทำได้ยากกว่าเทียบกับประเทศที่ผมพูดง่ายๆคือเป็นประเทศแบบประเทศพัฒนาแล้วนะ
ยกตัวอย่างแคนาดาที่อาจารย์พูดมา เมื่อสักครู่นี้
เพราะฉะนั้นไอ้แรงจูงใจเราอาจจะต้องใช้แรงจูงใจอื่นๆใช่ไหมฮะที่ทำให้คนรู้สึกอยากจะมาทำงานที่นี่
ก็ก็เราก็ต้องทำให้ประเทศเราเป็นประเทศในระดับเดียวกับยุโรป หรือ แคนาดาถูกไหม อืม ครับ
คืออันที่หนึ่งเลยก็คือเราต้องทำให้ประชาธิปไตยมันมั่นคงมี เสถียรภาพ อืม ครับ
คือไม่ใช่ว่าเดี๋ยวรัฐประหารเดี๋ยวเผด็จการ เดี๋ยวประชาธิปไตย
คืออย่างน้อยมันต้องทำให้มันมั่นคงก่อนในทางการเมืองประชาธิปไตยที่มั่นคงถูกไหมครับ
คือประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ค่อนข้างสงบอยู่ ถูกไหมฮะ ครับ
ฉะนั้นมันก็มีข้อดีตรงนี้นะ แล้วก็คนที่มาเที่ยวเมืองไทยอยู่เมืองไทยก็ชอบเมืองไทยนะส่วนมาก ครับอืมครับครับ
วัฒนธรรมนิสัยคนไทยอะไรก็ต้อนรับเป็น มิตรกับทุกคนอยู่แล้ว คือมันมีข้อดีอยู่เยอะฮะ อืมครับ ครับครับ
อันนี้มันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
อาจารย์ครับนอกเหนือจากเรื่องเงินเดือนข้าราชการนะที่เราคุยกันไปตอนต้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับ
ตอนนี้ทางรัฐบาลมีการพูดถึงการปรับค่าแรง สี่ร้อย บาทเนี่ยนะครับ
ตัวเลข สี่ร้อย บาทเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมขนาดไหนครับ
ก็ส่งผลในทางบวกนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้กำลังซื้อมันเพิ่มขึ้น ครับ อืม
ทำให้กำลังซื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่ได้ ทำให้เกิดปัญหา ในเรื่อง ต้นทุนที่สูงเกินไปอืม
มันคือระดับ สี่ร้อย บาทพอปรับได้ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย บาท
เพราะตอนนี้ระดับค่าแรงขั้นต่ำที่มันสูงสุดเนี่ยมันก็คือ สามร้อยห้าสิบสี่ บาท
ครับ อันนี้ก็ที่ระยองภูเก็ตชลบุรี ก็ส ครับ

กรุงเทพ ก็ได้สามร้อยห้าสิบสามบาท อืม
ครับ แต่ว่าถ้าดูในส่วนตรงนี้เนี่ยเทียบกับสัดส่วนค่าครองชีพปัจจุบันเนี่ยมันช่าง โอ้มันช่างห่างกันมากเหลือเกินนะโดย เฉพาะในช่วงเกือบสิบปี ก็ ยังไม่พออยู่ดีฮะ
ยังไม่พออยู่ดีฮะคือคือสามร้อยแปดสิบและสี่ร้อยเนี่ยมันก็ยังไม่พออยู่ดี
ครับคือมันมันแค่เป็นค่าครองชีพที่ เอ่อคือมันเป็นค่าแรงที่เพียงพอต่อการ ดำรงชีพอย่างค่อนข้างลำบากใช้คำนี้ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็พอประคับประคองชีวิตไปบ้างไปได้ อืม ครับ
คือมันยังไม่ใช่ค่าแรงที่จะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น

หนี้ครัวเรือนมันถึงสูงมากประเทศไทย

ในที่สุดมันเขาก็ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ย

แต่ทีนี้เราจะไปจ่ายมากกว่านี้มากเนี่ย

ครับ คือคือเรื่องพวกนี้มันต้องทำไปพร้อมๆกัน คือมันก็ต้องพัฒนาให้ศักยภาพของธุรกิจไทยเนี่ยมันแข่งขันได้ดีขึ้น อืม คร
ผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้นถูกไหม เขาจะได้จ่ายค่าแรงได้แพงขึ้น ถูกไหมครับครับ
เพราะว่าถ้าเขาจ่ายไม่ไหว ถึงแม้มันควรจะจ่ายแต่เขาจ่ายไม่ไหวก็ไม่รู้จะทำยังไง อ่า
ฉะนั้นรัฐบาลรัฐบาลก็ต้องไปช่วยด้านอื่น เช่น ไปลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน อืม
รถเมล์ฟรีรถไฟฟรี ค่าน้ำค่าไฟถ้าใช้น้อยก็ไม่ต้องเสียอะไรเงี้ย ครับ อืม
หรือไปรักษาพยาบาลก็ฟรี สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ประกันสุขภาพถ้วนหน้า ครับ ครับ
ลูกๆจะเรียนหนังสือก็เรียนฟรีอะไรเงี้ยมันก็ ไปลดค่าใช้จ่ายถูกไหมฮะครับ
แต่ว่าการที่จะทำให้คนมันมีชีวิตดีขึ้นเนี่ยเขาต้องมีเงินออมฮะ
มีเงินออมแล้วเขาต้องมีเวลาไปพักผ่อนไปศึกษาเรียนรู้ไปมีคุณภาพชีวิต
เพียงพอต่อการดำรงชีพและสามารถเลี้ยงสมาชิกในครอบครัวได้อีกสองคนนะ
บาทนี้มันไม่พออยู่แล้วครับ ถ้าอยู่ในเมืองใหญ่นะฮะ ครับ ครับครับ
แล้วก็เวลามีคนบอกว่าการคิดค่าแรงของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในพื้นฐานภายใต้การคิดแบบเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำไปเนี่ย
ถูกต้องไหมอาจารย์ เพราะว่าผมหารออกมายกตัวอย่างทำงาน เก้า ชั่วโมงเนี่ยนะครับได้ สามร้อยห้าสิบสี่ บาท
เนี่ย เกือบประมาณชั่วโมงละเกือบสี่สิบบาทเท่านั้นเองฮะอาจารย์
ใช่ครับ ก็คือระบบระบบการจ่ายค่าจ้างเป็นรายชั่วโมงเนี่ย โอ้โห อื
ส่วนมากมันจะอยู่ในประเทศอุตสาหกรรมที่ก้าวหน้าที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ครับ
เศรษฐกิจดีๆถูกไหมฮะ แล้วการจ่ายค่าจ้างเป็นรายชั่วโมงเนี่ยมันทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการทำงานมากกว่านะ ครับ
เพราะบางบางทีนายจ้างก็อาจจะไม่อยากจ้างแปดชั่วโมงก็ได้ หรือเก้าชั่วโมงอะไรเงี้ย ถูกไหม ครับ
อาจจะจ้างแค่สี่ชั่วโมงแต่ว่าได้ผลงานเท่าๆกัน ก็จ่ายจ่ายตาม ตามชั่วโมงแล้วก็ต้องมีค่าจ้าง ครับ
ที่มันมันมากพอถูกไหมเขาดำรงชีพได้ เขาก็จะมีมีเวลาให้กับครอบครัว ไปทำอะไรได้มากขึ้นเห็นไหมฮะ ครับ อืม อืมนะครับแต่ว่าเทียบกับในประเทศเราเนี่ยยังดูค่อนข้างห่างไกลนะกว่าจะ ไปถึง จุดนั้น คือ ค่าจ้าง
ค่าจ้างขั้นต่ำของอเมริกาเนี่ยสมัยโจไบเดนเนี่ยมันชั่วโมงละสิบ

นะ สิบห้า เหรียญเนี่ ยเอาเอืมถ้าคิดเป็น เงินไทยก็ห้าร้อยแล้ว

เอาสามสิบเจ็ดคูณเข้าไปได้เท่าไหร่

เฮ้ยมากกว่านั้นดิอ๋อใช่ ใช่ครับ ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งใช่ ใช่ไหม สามสิบเจ็ด

แต่นี่ทำงานวันละแปดชั่วโมงนี่คือค่าแรงขั้น

แล้วเวลาที่มีคนบอกว่าอยู่ต่างประเทศ ก็ก็ก็เท่าเท่
เท่ากับคนไทยทำงานเดือนหนึ่งพอดี

ผมอยู่สมมุติผมอยู่แม่ห้องสอนก็ได้

ผมยกตัวอย่างมาแล้วผมได้เงินเดือนขั้นต่ำเนี่ย
ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยต่อวันโอ้น้อยกว่า
อีกเจ็ดสิบกว่าจังหวัดที่เหลือในประเทศไทยแต่ปรากฏว่าค่าครองชีพผมในบางอย่างนี่มันก็ไม่ได้ถูกกว่าเลย
อาจารย์คิดว่าการปรับค่าแรงมันควรจะปรับให้เท่ากันหมด ทุกพื้นที่ในประเทศไหมฮะหรือว่าหรือว่าแบ่งเป็นโซนแบบนี้ถูกต้องแล้ว
เพราะเวลาเขาเจรจาเนี่ยเขาเจรจาทั้งประเทศ
อำนาจการต่อรองขององค์กรลูกจ้างหรือสหภาพแรงงานเนี่ยมันจะน้อย ครับ
เพราะบางพื้นที่เนี่ยมันไม่มีสหภาพแรงงานหรือองค์กรลูกจ้างนะ อืม
ฉะนั้นมันก็เลยเห็น ได้ชัดว่าหลายพื้นที่เนี่ย บางทีไม่ได้มีการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมานานมากเลยนะฮะ ครับ
หรือบางทีขึ้นหนึ่งบาทอะไรเงี้ยสองบาทหนึ่งบาท
โอ้ อันนี้คือเขาเมตตาเขาก็เลยให้สักนิดหนึ่ง
แล้วบางทีองค์กรลูกจ้างก็ไม่ใช่องค์กรลูกจ้างไง
มันอุป โลกขึ้นมา เพราะว่ามันไม่มีความเข้มแข็งนี่ไ อืม ครับ
อันนี้มองมองในเชิงในเชิงเศรษฐศาสตร์การเมืองนะเป็น เรื่องอำนาจต่อรอง ครับ
แต่ทีนี้ถ้ามองในทางเศรษฐศาสตร์อุปสงค์อุปทานเนี่ย
คือการการกำหนด ค่าแรงขั้นต่ำตามพื้นที่เนี่ย มัน
มันจะซ้อนสะท้อนกลไกตลาดได้ดีกว่า
คือมันมันขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีความต้องการแรงงาน
หรืออุปทานแรงงานต่างกันถูกไหมฮะฉะนั้น มันก็ไม่ควรจะกำหนดเท่ากันครับ
อันนี้อันนี้เป็นวิธีคิดแบบเศรษฐศาสตร์กระแสหลักนะฮะ ครับ
ทีนี้เวลาเวลาพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยมันดูแค่เรื่องตลาดแรงงานไม่ได้ไง อื
มันต้องดูการอพยพเคลื่อนย้ายของแรงงาน

ครับคือถ้าเรากำหนดค่าแรงให้ต่างกันมากเนี่ยนะฮะ
คนจะอพยพจากชนบทจากต่างจังหวัดเนี่ยไปทำงานในเมืองใหญ่ ครับ
เพราะว่าเพราะว่ามันมันได้ค่าจ้างสูงกว่า ครับ
แล้วมันก็จะเกิดการกระจุกตัวของความเจริญ
แล้วก็คนก็จะไปแออัดอยู่ที่แถว
ก็ทิ้งบ้านทิ้งอีสานทิ้งภาคเหนือ
เข้ามาทำงานในเมืองใหญ่ถูกไหมฮะ ครับ
ลูกก็จะให้ ผู้สูงอายุดูแล
ม ครอบครัวของคนงานระดับล่างจำนวนหนึ่งเนี่ย
ครอบครัวเขาถึงแตกแยกนะฮะ ครับ

แล้วก็ทำมาหากินต่างคน

ถูกไหมฮะ อืม
ทีนี้ถ้าเราไปกำหนด

มันก็จะไม่มีแรงจูงใจที่

จะไปย้ายไปยังต่างจังหวัด

อาจจะมีแรงจูงใจย้ายไปต่างจังหวัดเนี่ย

อาจจะย้ายไปที่แม่ฮ่องสอนที่ลำปาง

ว่าว่าการกำหนดแบบไหน

เหมาะสมที่สุด ครับ ครับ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

ให้เงินค่าแรงขั้นต่ำเท่ากัน

ได้กลับไปอยู่ในพื้นที่ไม่ต้องมาทำงานใช่ครับ

ที่อาจารย์บอก อาจารย์ครับ

นโยบายของรัฐบาลเพื่อไทยด้วยเนี่ย

มีความเป็นไปได้

ถ้า รัฐบาลสามารถ

ก็ไม่มีปัญหา ไม่ไม่มีปัญหาครับ

ที่จะ ทำให้เศรษฐกิจมันโตได้
เหมือนกันถูกไหมฮะ ครับ

ดูดูตัวแปร

ประกาศเอาไว้เลยหาเสียงเอาไว้เลยเนี่ย
มันใช้เงินเยอะมากนะฮะห้าแสนหกหมื่น

ทีนี้มันก็จะมีประเด็นเรื่องความเสี่ยงทาง

มันต้องกู้เงินจากระบบอยู่แล้ว

มันอาจจะเกิดสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์
คือมันไปแย่งเม็ดเงินจากเอกชนไง

ด้วยการแจกเงิน ให้ไปใช้จ่ายเนี่ย
ไป เบียดบัง การลงทุนของภาคเอกชน เพราะมันไปแย่งเม็ดเงินไง อืม
เพราะว่ามันจะดันให้ดอกเบี้ยสูงขึ้น

ว่าเรากระตุ้นเศรษฐกิจ

ระวังเรื่องวินัยทางการคลังเลยเนี่ย ครับ

เทขายหุ้น ถูกเทขายครับ

ในที่สุดมันก็จะมีผลกระทบท
เศรษฐกิจอย่างเงี้ยครับครับเขาก็นักลงทุนอาจจะสูญเสียความเทื่อม
มั่น แต่ไอ้ถึงขั้นจะลด อันดับเครดิตเนี่ยคงไม่ถึงขั้นนั้น
อืมอืมครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า เอ่อ การคุมในเรื่องกรอบวินัยทางการเงินการ
คลังเนี่ย เรามีกฎหมายเรามีหลายกลไกที่ดูแลอยู่ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น อืม
พรบ วินัยการเงินการคลัง พรบ บริหารหนี้สาธารณะ นะ ครับครับ
มันก็คุมอยู่นะฮะ ครับ ครับ อาจารย์ครับเวลาที่มีคนสงสัยพูดแบบง่ายๆ
เลยนะว่า โอ้ยถ้าเพิ่มเงินเดือนข้าราชการแถมไปเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำอีก
อย่างนี้เนี่ยคิดแบบง่ายๆหลวมๆเลยเนี่ยค่าครองชีพมันก็ตามสูงตาม
ขึ้นไปด้วยอยู่แล้วโดยเฉพาะในตอนนี้ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆ
แล้วตามหลักการเนี่ย ข้อมูลที่อาจารย์มีเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปไหมครับ?
ก็ค่าครองชีพมันคงคงจะขึ้นบ้างนะ ตามตามอัตราเงินเดือนตามค่าจ้าง อืม
ที่เพิ่มขึ้น ฉะนั้นเวลาดำเนินนโยบายหรือทำนโยบายพวกนี้เนี่ย ถึงจะประกาศ ครับ
คือต้องไปต้องไปศึกษาวิจัยไปดูให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ตัดสินใจเลย
ประกาศเดี๋ยวนั้นเลย ประกาศเดี๋ยวนั้นก็มีผลเดี๋ยวนั้นเลย
คือ คือสินค้ามันจะได้ไม่ต้องไปขึ้นรอไงฮะ คือพอสินค้าไปขึ้นรอปุ๊บเนี่ย เพราะไม่งั้น อ่า
ไอ้ที่เราขึ้นไปเนี่ย ในแง่ที่รายได้ที่แท้จริงมันก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างตัวเลขนะ ครับ ครับ
เพราะว่าของมันเพิ่มขึ้นแล้วไงฮะ คือราย รายได้ที่เป็นตัวเงินกับรายได้ที่แท้จริงมันไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ อื ม อ่าครับครับ
มันต้องเอาเงินเฟ้อมาคำนวณด้วยถูกไหมฮะ อย่างสมมติเราได้เราได้เพิ่มเงินเดือนร้อยหนึ่งเนี่ย ครับอืมอ๋อ อ่า
แต่ว่าถ้าเงินเฟ้อมัน สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้แค่ เก้าสิบ จริงๆเราได้แค่ เก้าสิบ แต่ อืม ครับครับครับ
ถ้าสมมุติ เราเราเนี่ยไม่ วางแผนดีๆทำวิจัยให้ วิเคราะห์ให้เรียบร้อยก่อน
แล้วประกาศประกาศตูมเลย นะไอ้สินค้าที่มันจะขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่บนพื้นฐานที่ว่า
ต้องไปคำนวณให้ชัดๆว่าต้นทุนแรงงานเท่าไหร่ ถูกไหม คุณจะไปขึ้นแบบ เอ่อแบบตามใจชอบไม่ได้ถูกไหมฮะ อืมครับ
เพราะว่าในแง่ของสัดส่วนของต้นทุนแรงงานเนี่ย ต่อต้นทุนการผลิตทั้งหมดเนี่ย
อันนี้โดยเฉลี่ยนะของอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยอันนี้โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ ยี่สิบแป
นอกนั้นเนี่ยมันเป็นต้นทุน ต้นทุนวัตถุดิบต้นทุนการเงิน ต้นทุนอะไรทั้งหลายในประเทศไทยซึ่งเราก็รู้ดีอยู่ใช่ไหมฮะ อืม
เรื่อง ระบบราชการต้องไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ ใช่ไหมฮะ คือคือต้นทุนต้นทุนแรงงานเนี่ยเฉลี่ยประมาณครับครับครับ ครับ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ แต่ว่าถ้ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นเนี่ย สัดส่วนของต้นทุนแรงงานอาจจะสูงกว่านี้หน่อย ครับ อืม
ครับผม อาจารย์ครับมาถึงในช่วงท้ายของการพูดคุยวันนี้เนี่ยนะครับเผื่อคุณผู้ชมเพิ่งจะมีโอกาสเปิดมาดูเนี่ย
สรุปแล้วก็คือว่าที่เราคุยกันตอนต้นเรื่องเงินเดือนข้าราชการไทย การขึ้นในช่วงเวลานี้เนี่ย
อาจารย์มองว่าการขึ้นให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ควรทำมากที่สุด
เทียบกับทางราชการระดับสูง เพราะว่าโอกาสในการไปหาเงินเพิ่มเติมจากที่อื่นนั้น มากกว่า
ไม่คือข้าราชการข้าราชการระดับสูงเนี่ย ต่อให้เขาไม่ไม่ไปหาเงินเพิ่มเติมนะฮะ ผมสรุปอย่างนี้ ครับ
เขาก็มีรายได้หลายทางอยู่ไงฮะ เขาเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจ เป็นคณะกรรมการชุดต่างๆก็ได้เบี้ยประชุมอยู่อืม อ่า แล้ว
พวกนี้คือเป็นโดยตำแหน่งด้วยเหรอฮะ
ถูกต้องฮะเขาเขายัง ยังยังปลัดกระทรวงบางกระทรวงนี่เอ่อเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจตั้ง สามสี่ แห่ง อ๋อ ครับ
ตอนหลังเนี่ยเขาเลยกำหนดว่าให้ไม่ให้เกินเท่านั้นเท่านี้ไงฮะ ครับครับ
แล้วบางที่เนี่ยตอนนี้เขาก็กำหนดว่าถ้าสมมุติคุณได้โบนัสมา ได้เบี้ยประชุมมาเนี่ยคุณต้องเอากองมาตรงกลาง
แล้วเอามาเฉลี่ยเฉลี่ยให้คนอื่นๆด้วย แต่ ไม่ใช่ทุกที่ทำแบบนี้นะฮะ อืม ค่ะ
ครับ แต่ว่าทางอ่า
ทีนี้มัน อยู่ที่ปลัดกระทรวงคนนั้นเป็นคนใช้เป็นคนที่ คิดถึงส่วนรวมไหมลูกจ้าง
อย่างอย่างผมผมรู้จักปลัดกระทรวงท่านหนึ่งปลัดกระทรวงแรงงาน อดีตปลัดกระทรวงแรงงานนะหม่อมหม่อมหลวงบุญคลิกเนี้ย
ท่านก็มาเป็นบอร์ด บอร์ดบริษัทบางจาก ซึ่งผมก็เป็นบอร์ดอยู่ด้วย ครับ อะ
เวลาท่านได้โบนัสได้เบี้ยประชุมเนี่ยท่านไม่ได้เอาเข้าตัวเองนะ ท่านเอามาเข้ากองกลาง ครับ
อันนี้มันแล้วแต่แล้วแต่เขาเขาเรียกว่าวิถีปฏิบัติของปลัดแต่ละคน ครับ
ส่วนเรื่องค่าแรงก็เหมือนกันอาจารย์มองว่าค่าแรงขั้นต่ำภายในปี เจ็ดสิบ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ที่บอกจะไปถึง หกร้อย บาท ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกินจริงหรือเพ้อฝัน
ทำได้ฮะแต่ว่าต้องทำให้เศรษฐกิจมันโตกว่านี้นะฮะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
แล้วก็ ทำให้ทำให้ผลิตภาพแรงงานสูงขึ้น ทำให้ขีดความสามารถการแข่งขันของธุรกิจดีขึ้น นะครับ อ่า
ผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้น จ่ายได้อยู่แล้วครับ
คือสหรัฐอเมริกายังจ่ายชั่วโมงละสิบห้าเหรียญเลย เราก็ต้องตั้งเป้าให้เป็นประเทศแบบนี้ครับ ถูกไหมฮะอืมครับ ครับ
คนจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ครับ ครั
อาจารย์ครับขอบพระคุณมากนะครับที่มาพูดคุยในวันนี้ผมสอบถามหลายประเด็นเลย
พอดีมันมีสองเรื่องที่เข้ามาพร้อมกันพอดี เดี๋ยวให้ โอกาสหน้า ครับจะขออนุญาตสอบถามใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะได้ ครับยินดีครับยินดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป